ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเกี่ยวกับการช่วยเหลือสิบสามชีวิตที่ถ้ำหลวงเชียงรายเนี่ยเดี๋ยวเรามีให้ตามกันต่อ นะครับ แต่มาดูเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นๆวันนี้ก่อนนะครับที่พื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ พื้นที่ทางทะเลเนี่ยปรากฏว่าคลื่นลมทางทะเลแรงมาก แรงจนส่งผลกระทบใช่ ค่ะ อืม ค่ะ กับเรือของนักท่องเที่ยวนะครับในพื้นที่ทั้งเกาะราชาเกาะเฮ แล้วก็เกาะไม้ท่อนด้วย
ต้องลงไปช่วยกันใช่ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะคะสักประมาณหกโมงเย็นใช่นี่เป็นภาพนิ่งนะฮะที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันนะครับมีภาพที่เป็นเนี่ยที่เขาถ่ายไว้ได้อ่ะทุกผู้ชมลองเนี่ยลองฟังดูเสียงลมอ่ะ

ตัดไม่ได้ โมย ยัดโมมัน มันตัดไม่ได้.
ทั้งลมทั้งฝน เนี่ยค่ะลมแรงมากจริง ถ้าเราติดอยู่บนเรือแบบนี้นะ
เดี๋ยวมาสอน โอ้โหนะ ไม่รู้จะทำยังไงเลยกลางทะเล นะ
แล้วดูฟ้าข้างบนอะค่ะสิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นทั้งที่บริเวณเกาะราชาจังหวัดภูเก็ตนะครับ
เป็นเหตุนักท่องเที่ยวสองสามีภรรยาชาวรัสเซีย
ขับเรือเจสสกีไปที่กลางทะเลแล้วก็ถูกกระแสลมพัดจมหายไปนะฮะ

ที่เกาะเฮอ่าวฉลองภูเก็ต
กระแสลมพัดเรือล่มนะฮะ
มีผู้โดยสารประมาณเก้าสิบคน
เรือประมงที่อยู่ใกล้ก็ไปช่วยเหลือ

ที่เกาะไม้ท่อนนะฮะภูเก็ตเหมือนกัน

เรือยอร์ชเซเนริต้าล่ม
ผู้โดยสารของเรือยอร์ชลำนี้สามสิบเก้าคน
อืม สามเหตุการณ์ที่ภูเก็ตนะคะ อืม
ก็ตกลงความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
ศูนย์ข้อมูลสาธารณภัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของภูเก็ต
ที่กำลังพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เก้าสิบเจ็ด คน

มุ่งหน้าไปยังเกาะเฮจังหวัดภูเก็ต
แล้วถูกกระแสคลื่นลมแรงซัดล่มกลางทะเล

ทำให้นักท่องเที่ยวต้องลอยคออยู่กลางทะเล
ตำรวจน้ำกับกองเรือภาคสองแล้วก็เรือประมงด้วย
ในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีเหตุเรือยอร์ชเซเนริต้า
ถูกคลื่นลมแรงซัดล่มที่เกาะไม้ท่อน
ผู้โดยสารสามสิบเก้าคนลอยคออยู่กลางทะเล
ทั้งสองจุดอยู่ไม่ไกลกันมากนักนะฮะ คือจุดของ เรือที่มีเรือประมงกับ

นะครับเก้าสิบเจ็ดคนเนี่ย
ตอนนี้ก็ช่วยมาได้บางส่วนนะครับ

เกาะไม้ท่อนอันนี้ช่วยขึ้นมาได้

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ช่วยมาได้

สำหรับจุดของเรือลำเก้า

สองสามีภรรยาชาวรัสเซียที่ขับเจสสกี

ตอนนี้ช่วยไว้ได้แล้วตามเจอแล้วนะครับ

ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับ

ได้ตั้งศูนย์บัญชาการฉุกเฉิน

ในพื้นที่เตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์

ที่สามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้
เดี๋ยวต้องตรวจสอบเอาให้ชัดอีกครั้งหนึ่ง

เอาเป็นว่าขณะนี้เนี่ยผมก็รอบอกว่า
เวลาขึ้นมาก็ให้มีการถ่ายรูปมีการตรวจรายชื่อ
เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวบุคคลว่า
คนนี้ขึ้นแล้วคนนี้ขึ้นแล้วแล้วก็ถ่ายรูปประกอบด้วย

ใช่ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าบอก

ทั้งเรือยอร์ชเรือนักท่องเที่ยวแล้วก็เจ็ดสกีเนี่ย
รวมแล้วก็๑๓๐กว่าคน

ตอนนี้ช่วยขึ้นมาได้ทั้งหมดเจ็ดสิบคน
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าที่ช่วยมาได้คือเรือลำไหนยังไงนะคะ

แต่ว่าอีกสองลำเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวในเรือลำไหน
แต่ขึ้นมานี่นะ
แม่แล้วคลื่นลมมันแรงแบบสุดเลย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกตลอดเลยที่หน้าจอตอนนี้ค่ะ
ช่วงสี่ห้าโมงเย็นลมแรงมากหลายพื้นที่
คือตอนนี้เหมือนมีมรสุมฝนตกลมแรงที่ภูเก็ต